นี่
ปราศจากสารเคมีอันตราย

กลัวว่าเราทำไมโครโฟนหล่นเลยเอามาสำรองไว้บนโต๊ะ

หนุ่มตื่น คุณพระดำครับระวังนะฮะอันนี้จะฟาด
หน้าผมนะครับ คุณผู้ดำครับตกลงว่าทีมงานของ นั่นคือสิ่งที่ต้องการ
คุณท่านสุชาติตันเจริญยังไงฮะ ก็คือเอาง่ายๆวันนี้ไม่คิด
สอบถามมาแล้วเขาบอกว่าวันนี้คุณสุชาติเจริญนะฮะรองประธาน

นะฮะก็คือบอกว่าเอาง่าย

เขาก็ยอมรับคือคณะการทำงานของเขาเนี่ย
นั้นเนี่ยก็เป็นหนุ่มระยอง

อีหนุ่มก็ต้องอ่านเพราะฉันก็ยังไม่ได้คุยกับพ่อเลย
ฉันจะเจอกับพ่อสักเท่าไหร่
วันนี้คุณสุชาติตันเจริญก็กล่าวถึงกรณีของชาวระยองอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
ซึ่งเขาก็มาเป็นหนึ่งในการทีมงานทีมงาน
เขาเรียกว่ากรรมธิการนะฮะศึกษาผลกระทบคาซิโนออนไลน์
ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยสภาพผู้แทนรัศดรก็ปรากฏว่าตรวจพบเชื้อโควิด
แล้วก็อย่างที่บอกว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็มีการแบบว่าเหมือน
อนุกรรมการเขาจะมีหลายร้อยมีหลายกรรมการเลยล่ะ
ก็แต่ละคนแล้วแต่ว่าใครจะได้อะไรยังไง
ซึ่งเขาเนี่ยมาทำเกี่ยวกับบริหารธุรกิจระหว่างประเทศจากมหา
มหาลัยชื่อดังอันนี้คือการศึกษาของเขา
เป็นคนรุ่นใหม่เขาก็มารับมาทำงานคณะทำงานแล้วก็ได้รับมอบหมาย
ไม่มีอะไรที่ได้รับมอบหมายพิเศษคือก็ทำงานปกตินั่นแหละ
จนวันนี้ในที่สุดแล้วเขาได้ชี้แจงว่าเขาติดโควิดสิบเก้าคุณหนุ่มกัญชัย
นะครับก็อย่างที่บอกว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้มาเจอกับคุณสุชาติตาเจริญมานานแล้ว

ไม่เคยเจอถ้าเจอฉันก็ต้อง กักตัวไหม

คือเขาก็ไม่ได้เข้าสภามานานแล้วจริงเขาก็ไม่ได้อยู่ในมานานแล้ว
ไม่และที่สำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณ มี มีโรคหัวใจ

พ่อคุณเป็นไม่ได้เลย หมายถึงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ ไม่ได้เข้ามา
เหมือนกับเราทำงานในไทยรัฐทีวีเราก็ไม่ได้รู้หมดว่าใครในไทยรัฐทีวีทำเท่าไหร่
คือรัฐสภามันมีหลายตำแหน่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็

ล่าสุดก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเสียชีวิต

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือมีอาการหายใจไม่ออก
แล้วก็เลยเพื่อนเนี่ยเอาไปส่งโรงพยาบาล

ก็ต้องกักวัน กักตัวสิบสี่วันต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่เบื้องต้นรัฐมนตรีอนุทินรัฐมนตรีหนูไปตรวจแล้ว

ผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะฮะ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ
จึงขอให้ผู้ที่มีความเสี่ยงศูนย์

เข้ารับการตรวจแล้วก็เฝ้าระวังป้องกันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทางด้านนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
ก็ได้ทำการกักตัว สิบสี่ วันเรียบร้อยนะครับ
ถึงแม้ว่าผลตอนแรกเนี่ยจะออกมาเป็นลบก็ตามแต่นะครับ
ทั้งนี้นะครับได้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มใน สี่สิบสี่ จังหวัดนะฮะ
จึงขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่

ก็จะอาจทะลุไปถึงหลักพันหลักหมื่น
คาดการณ์นะครับจะเห็นภายในกลางเดือนหน้า
แต่ถ้าร่วมมือกันเต็มที่กราฟก็จะเรียบเป็นแบบแนวนอนแล้วก็จะดิ่งลง
เนี่ยนะฮะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเรืออากาศโทสัมพันธ์เอ่อ
คุทรานนท์นะฮะเป็นผอการท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย
ก็กล่าวถึงกรณีนักศึกษาฝึกงาน
ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ให้กับทางสายการบินแห่งหนึ่งนะครับ
บอกว่านักศึกษาคนนี้เนี่ยนะฮะเริ่มเข้าฝึกงานตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
แล้วก็วันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการผู้โดยสาร
เริ่มจากการที่จมูกนั้นไม่ได้กลิ่นนะฮะ
เนี่ยครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการแสดงอาการอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ต่อมาวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมครับ
จึงเข้าไปรับการตรวจที่โรงพยาบาล
จากนั้นครับก็เข้าสู่กระบวนการการรักษา
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
โดยทางดอนเมืองเองท่ากาศยานดอนเมืองนะครับ
ได้มีการดำเนินประสานงานกับทางสายการบิน
ตลอดเวลาที่นักศึกษาฝึกงานปฏิบัติงานนั้น
สวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับ

ได้ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงสุดทั้งหมดเนี่ย
คนดำเนินการการกักตัวไว้ก่อน
แล้วก็ให้เข้ารับการประเมินความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการรอผลการตรวจครับ
หากในจำนวนนี้พบผู้ติดเชื้อก็จะทำการรักษาทันทีครับ
แต่หากตรวจไม่พบเชื้อก็จะให้ดำเนินการกักตัวจนครบสิบสี่วัน
ทางนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็กำลังเร่งตรวจสอบ
ไทม์ไลน์ของนักศึกษารายนี้ครับว่า
มีการติดเชื้อแล้วเนี่ยนะฮะเดินทางไปที่ไหนมาบ้าง

เป็นเรื่องราวของบ่อนพนันครับ

ว่าหลังจากที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า บางส่วนเนี่ย
ติดเชื้อมาจากบ่อนพนันในจังหวัดระยอง
ว่าตนเองนั้นลงนามคำสั่งย้าย
พลตำรวจตรีประพัฒเดชเกรดพันธ์นะครับ
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมและให้พลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองครับ
ปฏิบัติหน้าที่แทนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ เป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มีคนที่ไปสมุทรสาครแล้วก็กลับไปที่ระยอง
หลังจากนั้นเนี่ยทำอะไรก็คือเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนที่อยู่ในบ่อนเนี่ยติดออกมานะครับ
ก็เป็นประเด็นขึ้นมารวมถึงคนที่โบกรถอยู่ข้างหน้าบ่อนแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ตอนแรกตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบล่าสุดเนี่ยตอนแรกตำรวจบอกบอกก่อนเลยว่าไม่มีบ่อน
น่าจะเป็นการเล่นการพนันกันเหมือนกับเล่นกันเองอะ
มั่วสุมกันเล่นการพนันกันเอง แต่ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบที่โกดังแห่งหนึ่ง คือในที่แห่งนี้
เนี่ยนะฮะภายในก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อืมนี่นะฮะ โต๊ะเตอร์หายหมดแล้ว
โต๊ะเต๊ะไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บอกว่าอ๋อนี่มันคือโกดังมันไม่ใช่ บ่อนอืม
ว่างั้น ก็คนหนึ่งนี่ไงเมื่อกี้ที่บอกไปนะฮะ สรุปวันนี้เด้งไปกี่คนล่ะ
ออกไปแล้ว แต่แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะชาวเน็ตเองเขามีการเอ่อ
ขุดนะฮะลงไปดูนะครับมันจะมีลักษณะเหมือนการเอ่อที่วางโต๊ะ เอ่อ อืม
เป็นเหมือนโต๊ะบาคาร่าเนี่ยเป็นพื้นเนี่ยนะพื้นเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นการวางโต๊ะบาคาร่าไว้
แล้วก็มีการประเมินต่างนานามาให้ด้วยรวมถึงสภาพภายนอกก่อนหน้านี้
มันมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่เสาไฟแล้วก็ตรงหลังคา อ่าของไทยรัฐน่าจะมีนะ มีไหมเออ ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วปัจจุบันเนี่ยไม่มี นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี อืมอืม
เดี๋ยวถ้าเกิดมีเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ อ่าอันนี้คือเป็นภาพปัจจุบัน นะฮะไม่มีนะ
ไม่มีกล้องไม่มีอะไรนะ คือในนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการ ตกแต่งเป็นเป็นห้องโถง

อ่า ซึ่งจริงจริงแล้วเขาจะมีภาพที่เอามาเปรียบเทียบ มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะฮะ
พูดไปพูดมาวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ฉายารัฐบาลปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเขาบอกว่า

เวรีกู้นะฮะนายกตู่

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการตั้งฉายารัฐบาล
ประจำธรรมเนียบรัฐบาลปี สองพันห้าร้อย

ต้องยอมรับเราผ่านวิกฤตโควิดกันมาเยอะ
แล้วเรากำลังอาจจะต้องมีการกู้รอบสองหรือเปล่า
ซึ่งเขาก็บอกอาจจะมีการกู้รอบสองกันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นฉายารัฐบาลของปีนี้ อีกไม่กี่วันจะหมดปีเนี่ย
ฉายาคือเวริกู้นะครับ
ก็คือซึ่งเปรียบเปลยกับการทำงานของรัฐบาล
ที่ต้องกรอบกู้วิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เพื่อกู้ชีวิตคนไทยให้อยู่รอดปลอดภัยแม้จะถึงไม่ถึงขั้นว่าเวลิกูธนะฮะ
แต่ก็ต้องใช้คำว่าเวลิกู้แต่ก็มีเหตุผลที่มาที่ไปว่ากู้
เพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่นะครับ
ในขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามองคือฉายาของนายกรัฐมนตรี
ขวัญใจคนไทยเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ตู่ไม่รู้ล้ม
รู้ล้ม ลักษณะเหมือนโด่ไม่รู้ล้ม
เราเคยเห็นยาดองตามที่เขาขายกันเนี่ยยาดองเสือสิบเอ็ดตัวโดไม่รู้ล้มอะไรอย่างนี้
นะฮะแต่อันเนี้ย มันก็คือโด่งไม่รู้มา
นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่ว่าต้องยอมรับเจอปัญหาหลายด้านมาก
ปัญหาการเมืองปัญหาโควิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาบอกว่านายกเนี่ยก็สามารถประสบปัญหาอะไร
แต่ก็ยังยืนหยัดฝ่าฟันที่ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้

ในขณะที่อีกคนนึงนะฮะคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ก็คือเอาบานไม่รู้โรยนี่แหละเหมือนกับดอกไม้คุณ
แม้จะบานนานมากแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่รู้โรย
ประกอบกับวลีติดปากที่ท่านจะชอบพูดอยู่บ่อย
ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คือเวลานักข่าวถามท่านก็จะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้แอนเด่น
ไม่รู้ ถูกต้อง นะฮะก็นั่นแหละไม่รู้อยู่เสมอ ก็เลยมาเป็นฉายาเลย
ก็เลยกลายเป็นป้อมไม่รู้โรยนะฮะในขณะที่อีกหนึ่งท่าน
ถ้าสมมุติมีเรื่องกฎหมายมีเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูล
มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในสภาคนคนนี้จะเป็นคนตอบคำถามตลอด
ก็คือคุณวิศนุเครืองามนะฮะที่จริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลเป็นรองนายกรัฐมนตรี
คุณวิศนุไฮเตอร์เซอร์วิส พอนึกออกไหมไฮเตอร์มันทำอะไร อืม
ฟอกขาว นะฮะ ขจัดคราบ ฟอกขาว ขจัดคราบ
เพราะฉะนั้นไฮเตอร์เซอร์วิสคือเอาง่าย
ก็คือดูว่ากฎหมายอะไรเป็นยังไงขั้นตอนรัฐธรรมนูลอันนู้นอันนี้
เป็นยังไงได้ได้ไม่ได้ก็เลยเป็นคุณวิศนุเครืองามนี่แหละ
เป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านก็เลยได้ตำแหน่งว่าไฮเตอร์เซอร์วิสนะฮะ
ทำลายระบบประสาท ไม่ใช่สิ ทุกอย่างมันจะต้องผสมหมดถูกต้องไหม เวลาที่เราจะผสมสีเราต้องใส่ทินเนอร์ไหม
ดมเยอะก็ทำลายประสาทคุณแม่ ตากล้องยังทำมืออย่างนี้เลยอะ พี่ตากล้องบอกเราว่ามันคืออะไร
ทินเนอร์มันคืออะไรอะก็ลองไปดูกันเองคนในทวิตเตอร์ว่าทินเนอร์มันคืออะไร
นี่เขาบอกว่าเป็นคุณมีทั้งคุณและโทษออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหากสูดเข้าไปมากๆอาจทำลายระบบประสาท
อาจจะเกิดความแบบ คล้ายกับว่ามึนๆพูดอะไรใหม่ค่อยนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยฟังก์ชันนะแม่
ในขณะเดียวกันคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านก็มาจากประชาธิปัตย์เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เช้าสายบ่ายเครม ไม่เย็นด้วยนะคะ เคลม อะแปลว่าอะไรเช้าสายบ่ายเครมนะฮะ อ้าว
ไปกันต่อที่คุณสันติพร้อมพัฒน์นะฮะคุณสันติพร้อมพัฒน์ที่ก็เป็นรัฐมนตรีคลังแล้วก็หลายๆคนจับตามองเพราะว่าน่าจะเป็นรัฐมนตรีที่ใหม่ที่สุด ค่ะ
รมตคลังเนี่ยเราเปลี่ยนกี่คนแล้วคุณดูเอาเองแล้วกัน คน เร็วด้วยค่ะแป๊บแป๊บไป
นี่คนหนึ่งมีอยู่ในตำแหน่งแป๊บเดียวมาไม่ถึงเดือนลาออกก็มีถูกต้องไหมฮะ
คมนาคม ศักดิ์สบายสายเขียวเพราะอะไรทำไมถึงเป็นสายเขียว
พักภูมิใจไทยเป็นพักที่นโยบายที่ ผลักดันเรื่องกัญชาผลักดันเรื่องกัญชาตลอดเวลา
แล้วเราก็จะเห็นว่าที่บุรีรำก็เริ่มมีแบบโมเดลที่จะการปลูกกัญชาคือในอนาคตเนี่ย
ที่เขาตอนที่เขาหาเสียงตอนนั้นคือทุกบ้านสามารถปลูกกัญชาได้บ้านละหกต้น
ตอนนี้ก็เริ่มโมเดลด้วยการเป็นแบบรัฐรัฐวิสาหกิจแบบว่าชุมชนรวมกันมาในการปลูกกัญชาก็เป็นโมเดลต้นแบบแล้ว
ของสายเขียวก็คือศักดิ์สบายอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสบายยังไงแต่ศักดิ์สบายสายเขียวนะครับ
เราไปกันที่รัฐมนตรีบีพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พังพร

มันยังไงปีนี้ต้องยอมรับพรหับมันทำลายความสุขของคนไทย
น่าจะได้มาตอนช่วงหลังที่ผ่านมานี่เองเลยแหละ
ไม่นานเลย เข้าใจง่ายนะคุณแม่ หัวเราะทำไม
ผมขำที่เขาตั้งดูสิ

พังพรก็พังจริง เออพังพรหับไง คือเอาง่าย คือพังพรหับไง พังพร
พรหับนี่โอ้โหเมื่อก่อนมันเข้าถึงง่ายกันเหลือเกิน
คือพังพรเนี่ยหลายคนจะไปคิดว่าพังพรที่สู้กับงู
ไม่ใช่ พังพรนี่คือพังพรหับคือทลายพรหับ

เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าพรหับคืออะไร
แล้วก็ทำไมถึงเป็นพังพร
ไม่ต้องไปพูดเพราะพรหับแก้วแล้ว
แก้วไปแล้วพรหับแก้วไปแล้ว
ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีที่คนพูดถึงเยอะในโลกออนไลน์
แล้วก็มีกระแสหลังในทุกครั้งที่มีการชุมนุม
คุณนัทพลทีพสุวรรณครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย

ก็คือก่อนหน้า เมื่อก่อนหน้านี้ท่านอยู่มีนกหวีดมาก่อนนะฮะท่านอยู่
ท่านก็คืออยู่กรกปศมาก่อนนะฮะ
แล้วก็มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็หลังต้องยอมรับว่าการชุมนุมก็แล้วแต่
ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้าไปหาท่านที่กระทรวงบ่อย นะครับ
อีกท่านหนึ่งอันนี้เป็นดาวเด่น

เป็นอะไรล่ะคะใช่เพราะว่าคุณนรมนภินโยสินวัฒน์เนี่ย
คือเมื่อก่อนเป็นโฆษกเป็นโฆษกรัฐบาล
วันนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยแรงงานฮะ

เพราะว่าต้องยอมรับว่าการปรับคอรมออยู่ดีชื่อเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้
แซงทุกคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยได้อะคิดดูเอาเองแล้วกัน
ก็เลยถือว่าเป็นแชมป์ไตรกีฬาเลยนะฮะส่วนวาทะแห่งปีเนี่ยได้แก่ไม่ออก
แล้วผมทำผิดอะไรหรือเป็นคำกล่าวของใครฮะ
นายกประยุทธ์ที่ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนหลังกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เขามีการยื่นข้อเสนอว่าให้นายกเนี่ยลาออกลาออกจากตำแหน่งเถอะ
ทุกอย่างจะได้ขี้คายแต่นายกเขาถามกลับไงว่าไม่ออก
ผมทำผิดอะไรเหรอเขาก็ถามกลับอันนี้ก็คือต้องยอมรับปีนี้เป็นปีที่การเมืองค่อนข้างจะร้อนแรงพอสมควร
แล้วก็มีรัฐมนตรีทั้งหมดที่เราพูดพูดเนี่ยเวลาคุณดูไทยรัฐนิวโชว์ดูการเมืองเนี่ย
คุณก็จะเห็นพวกเขานั่นแหละอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้ก็ปีใหม่ก็คือจะมี
ทำไมคุณปรินาไม่เห็นมีฉายาเลยล่ะ ปรินาไม่ใช่รัฐมนตรี อันนี้เป็นรัฐมนตรี
แต่จริงเขาต้องมีการจัดอันดับในหลายวงการ เขารู้สึกเขาจะมีคู่จิ้นคู่อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเขามีคู่จิ้นคุณปารีนามีการพูดถึงคุณปารีนาแล้วก็มีคุณศิรงศิระอะไรก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้คือเป็นรัฐมนตรีก่อนวันนี้ในสภานะฮะแต่ละคนถ้าสมมติเราติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงการเมืองเราก็จะเห็นพวกเขาเนี่ยแหละถูกต้องไหมนะครับ
ค่อยไล่เลี่ยงกันไปวันนี้เริ่มจากคณะรัฐมนตรี
มีล่าสุดนะครับก็เรื่องของเส้นบ่อน นะฮะที่ระยองนะครับล่าสุดเนี่ยก็มี อีกสี่นายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือเหมือนกับต้องต้องคือพูดง่ายคือเด้งอะ
เพื่อให้การตรวจสอบข้อที่จริงดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาศัยอำนาจตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ว่าด้วยสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะฮะ
ข้อที่หกวงเล็บสองแล้วก็ข้อแปดวงเล็บสอง
ก็จะมีตอนนี้เนี่ยนะฮะทั้งหมดสี่นาย
ให้ข้าราชการตำรวจเนี่ยไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสอง

รองกับการ พอรองผู้กำกับการปสภ เมืองระยอง ฮะ
รองผกสสสพเมืองระยอง มีพันตำรวจโทคำพันธ์ขวัญทองนะฮะ
ก็เป็นสวสสสพเมืองระยอง มีพันตำรวจตรีธนาวิเศษชัยสวปสพเมืองระยอง

ก็ถือว่าเป็นที่แพร่ระบาดของโควิดถูกต้องไหมฮะณตอนนี้
ตอนนี้ระยองขึ้นเร็วมากคุณแม่ยอด

เขาบอกนี่เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ยอดเพิ่ม

เขาบอกว่ากรุงเทพเราเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขึ้นเร็วนะ

เพราะวันนี้ยอดของเราก็ยังร้อยกว่าถูกต้องไหมฮะ

พันห้า ระยองขึ้นมาแปดสิบห้าคุณให้

สมุทรปราการยี่สิบสองนะครับ
เพชรบุรีนนทบุรีสมุทรสงคราม

แล้วก็อย่างละเล็กอย่างน้อยรวมกัน
ตอนนี้ถ้าสมมุติเราเอาจริงทั่วประเทศไทยเนี่ย

เหลืออีกอีกสามสิบสามจังหวัดที่ยังไม่ไม่มีถูกไหมนะครับ

เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไปไหนมาไหน

สิ่งที่จำเป็นก็คือแอลกอฮอล์

เพราะว่าเอาจริงอย่างท่านผู้ว่าสมุทรสาครอะ
ท่านก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะ
ท่านก็ใส่นะเออท่านก็ใส่แล้วก็
แต่ว่าบางทีเรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ย การสัมผัส

เพราะว่าบางทีคุณคิดว่าการฆ่าอย่างนี้มันโอเคแล้วใช่ไหม

หรือไปจับอะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือหรือ

หรือไปหยิบอะไรกินเนี่ยติดขยี้ตาก็เข้าแล้ว

เลยนะฮะ คืออาบ น้ำให้สะอาดเลย อืม ใช่
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขานึกกันว่าเป็นรอยพญานาค

สุดท้ายนี่กลายเป็นว่าคดีพลิกเลยทีเดียวค่ะ
ที่เฟซบุ๊คของศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
ท่านเป็นนักวิชาการด้านทะเลแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ
มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
เช้าใกล้ปีใหม่แบบนี้เนี่ยจะมีอะไรดีไปกว่า
ภาพรอยเต่ายักษ์บุกหาดบางขวัญ
เต่ามาเฟืองขึ้นมาวางไข่รังที่สิบสองเมื่อเช้าตรู่

เดี๋ยวลองดูสิเลือกภาพนี้มาให้ดู
เพราะมันสุดปังรอยใหญ่จริง
ซึ่งถ้าไม่บอกนี่นี่หูพี่ใหญ่มากนะเนี่ยดูสิ
แล้วตัวใหญ่ก็ถึงบอกเมื่อเช้าพี่เห็นภาพนี้
แล้วพี่อยากรู้ว่าไอ้เต่ามันจะตัวใหญ่ขนาดไหนวะ
ใหญ่โตมโหลานมากทีเดียวมันอยู่ไหนอะ
ซึ่งถ้าไม่บอกคงคิดว่าพญานาคเลื้อยผ่า
มามอบตัวเลขแน่นอนเลยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชนชาวไทย
ที่น่าเหี่ยวแห้งลงทุกวันน่ะนะคะชาวบ้านพบตัวเข้าไป
แม่เต่ารายนี้เนี่ยมีแผลเล็กที่คนขา

อย่างไรก็ตามแผลแค่นั้นคงไม่มีปัญหาอะไรมาก
พิสูจน์ได้โดยแม่เต่าขึ้นมาหลายหนแล้ว
รังที่เก้าก็เป็นฝีมืออเจ้าเช่นกัน
โดยจุดวางไข่ห่างรังแรกเนี่ยเจ็ดร้อยเมตรค่ะ

พลาดท่าว่ายน้ำเป๋ไปเป๋มาไม่ตรงจุด
เสียแรงที่เขาคอยเชียร์กันตลอด

น่าจะได้ลูกเต่าอย่างน้อยห้าโหลค่ะ
ถึงตอนนี้ลูกเต่าลงทะเลไปแล้วเจ็ดสิบสองตัว
ปีใหม่ก็น่าจะมีแก๊งสองตามลงไปด้วย
เพราะว่าอยู่มาห้าสิบเจ็ดวันแล้วจ้ะ
ตามตำราคือไข่ก็จะอยู่หกสิบวัน
ผมตั้งชื่อไว้แล้วว่าน้องสิ้นปี
แต่ก็ต้องลุ้นคือสถิติจะถูกทำลายหรือไม่

ปีนี้เนี่ยซีซั่นนี้สิบสองรังสิบสองรัง

ใช่ เนี่ยแหละเขากลัวแบบเขาก็อยากรู้อยู่ว่ายังไงดีใช่ไหม

นะก็ล่าสุดคุณดำมีทางโฆษกกรทม.
โฆษกกรุงเทพมหานครเขาระบุว่า
คณะกรรมการโลกติดต่อกรุงเทพมหานครเนี่ย
ออกคำสั่งปิดสี่สถานที่นะฮะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด

หรือสนามซ้อมชนไก่เนี่ยแหละสาม

เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูว่าไอ้คำว่าสถานบริการเนี่ย

พวกยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งหลายในกรุงเทพมันจะเยอะถูกต้องไหมล่ะ
ร้านอาหารสถานบริการเนี่ยนะครับก็จะต้องปิดด้วยกัน
โดยจะเริ่มยี่สิบเก้าธันวาคมถึงสี่มกราคมพรุ่งนี้

เราก็ต้องไปดูว่าไอ้คำว่าสถานบริการพี่หนุ่มมันครอบคลุมอะไรบ้าง
นวดแผนโบราณนี่คือเป็นสถานบริการไหมผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด
หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันก็เป็นช่วงสิ้นปีที่เขาจะฟื้นฟื้นตัวกันเนอะ
ก็ต้องไปดูว่าไอ้ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีโอกาสสรุปว่ามันคือยังไงอะไรยังไงนะฮะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเมนระเบิด
สับปะเรอรอดตายเพราะมีเสียงปริศนามาเตือน
อุ้ย จริงเหรอ ใช่เหรอ อะเดี๋ยวกลับมาครับ ไปแล้ว
มาคุณพระดำหยุดดูเสื้อก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ

เอ้าก็ไปดูกรณีของคุณแม่
สมมุติใครตดใครฉี่เธอคงจะบอกออกทีวีหมดเลยเนาะ
ทำไมเธอไม่ต้องบอกอะไรบ้างได้ไหมวะ
เขาก็เห็นว่าคุณทำอะไรอยู่เขาก็สงสัย
ไปดูเรื่องนี้นะฮะแม่วัยใสอายุสิบห้าปีครับ
ใช้กันไกลแทงลูกหลังคลอดได้หนึ่งชั่วโมงบอกว่าอายเพื่อน
ดูสิโหแย่มากเลยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
คือชาวเน็ตหลายคนนะครับเห็นแล้วต้องสะเทือนใจมากนะฮะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสุดแสนสะเทือนใจ
เมื่อแม่วัยสายอายุสิบห้าปีคลอดลูกเองที่บ้านในห้องน้ำ
คลอดได้หนึ่งชั่วโมงใช้กันไกลแทงลูกตัวเอง
เพราะอายไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่ามีลูก
ญาติและครอบครัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท้อง
แม่เด็กสารภาพว่าเป็นคนแทงลูกเอง
ตอนนี้นักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่สืบหาความจริงแล้ว
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
ตอนที่พบเด็กอยู่ในสภาพตัวเย็นมากอาการบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลถูกแทงเขาที่ปอดข้างซ้ายโดนตับหายใจติดขัด
แพทย์ไม่สามารถเจาะเปิดเส้นเส้นเลือดให้น้ำให้น้ำเกลือได้
แล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจได้ยากมากนะฮะ
จึงตัดสินใจผ่าตัดช่องท้องครับใส่ท่อระบายลมจากปอด
เบื้องต้นทารกนั้นมีอาการความดันต่ำมากต้องให้ยาเพิ่มความดันครับ
ซึ่งขณะนี้ยังต้องใช้ท่อช่วยหายใจ
หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันแบบรัวนะครับ
หนุ่มแบบนี้ น้อยอะ พี่แม่อายุเท่าไหร่ใช่วะ สิบห้า สิบห้า เฮ้ย แต่คนมัน
คนจริงมันไม่มาแต่แบบว่าน้องก็แต่ก็เด็กน้อยเพิ่งคลอดมาวันเดียวแล้วโดน

หรือว่าพี่หนุ่ม เนาะคือทุกอย่างมันยังอ่อนแอไปหมดเลยอะตัวเอง ภาวนาให้น้อง

นี่เขาบอกว่าเชียงใหม่ครองแชมป์เมืองที่เป็นมิตรที่สุดในโลกประจำปีสองพันยี่สิบนะคะ
ก็นิตยสารท่องเที่ยวของสหรัฐอเมริกา

ก็นำเสนอถึงไลฟ์สไตล์แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยว
พื้นที่ต่างทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็มีการจัดอันดับเมืองที่เป็นมิตรที่สุดในโลก
แบบสำรวจโดยมุ่งเน้นไปที่สถานที่

ก็จะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ครองแชมป์ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะ

ถ้าคุณมาพักอยู่เชียงใหม่สักสองวัน
ชาวบ้านในระแวกนั้นก็จะเริ่มจำหน้าคุณได้
ทักทายแล้วก็สร้างมิตรภาพอันดีต่อกัน
ไม่ว่าจะออกเดินทางไปสำรวจเมืองเก่า

ก็จะได้พบกับการต้อนรับที่อบอุ่น
สมกับโซโลแกนดินแดนแห่งรอยยิ้ม
ส่วนอันดับสองก็ได้แก่หลวงพระบางลาวค่ะ
อันดับหกก็อยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะโอ๊คแลนด์
อันดับที่เจ็ดกาเวประเทศไอแลนด์

ดับลินนะคะก็ที่ไอแลนด์
อันดับที่เก้าฮอยอันเวียดนาม

แล้วก็อันดับที่สิบเมลเบิร์นออสเตรเลียนั่นเองนะคะ
ทั้งนี้ประเทศไทยก็ยังติดอยู่ในการจัดอันดับ

โดยในเอเชียเกาะพงันจากประเทศไทย

ก็คืออย่างที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

นั่นน่ะโอ้แม่เนอะ อะไรนะ

คือนายปราโมทอายุห้าสิบสองปีเนี่ยนะฮะ
ได้รับ สับปะเหลอของวัดหุบกระพงเขาใหญ่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
เขาบอกเมนศพเนี่ยเกิดระเบิด

ส่งผลให้ปล่องเมนแตกแล้วก็หักตกลงมาเนี่ย

หลังจากสาราเผาศพเนี่ยได้รับความเสียหายหลายจุดนะครับ
จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เขาก็เลยบอกเฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์มันเป็นอะไร
มันเป็นความเชื่อหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

พบว่าตัวปล่องเผาศพที่ใช้กับถ่านในการเผาเนี่ย
ส่วนตัวเครื่องเผาศพนั้นใช้ระบบน้ำมันพี่หนุ่ม

มีสภาพเอาจริงเลยคือก็เก่าแล้วล่ะเก่าแล้วก็ซุดโทรมมาก
ส่วนบริเวณเตาเผาเนี่ยมีกลิ่นไหม้คละคลุ้งไปหมดเลย
ตัวเมนเนี่ยก็คือตัวโครงสร้างเมนอะ
เอาจริงคือถ้าสมมุติไม่พูดถึงความเชื่อไม่มูเตรลูเลยอะ
มันก็แตกร้าวมาเยอะอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็คิดดูว่าความแตกแล้วหลังจากระเบิดเนี่ย
เขาบอกมีความแนวยาวกว่ายี่สิบเมตร
ก็ความเสียหายอยู่ประมาณที่สามสี่แสนบาทนี่แหละ
โชคดีที่พระลูกวัดแล้วก็สับปะเลอวัดเนี่ย

ด้านนายปราโมทครับสับปะเรอวัดหุบกระทิงก็เปิดเผยว่า
ขณะที่กำลังเผาศพของชาวบ้านอยู่นั้นจู่
ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ

หนุ่มได้ไปงานเผาศพเขาไหมล่ะเขาจะได้รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร

ก็แค่พูดเขาชื่อตนว่าชื่อปราโมท

สับปะเลอกำลังเผาศพอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นอะไร
มีคนมาเรียกชื่อ อยู่ดีก็บอกคุณปราโมทมีคน
ไม่หรือว่าเขาเรียกชื่อเล่นหรือเปล่าคุณแม่

ชวนกับหนุ่มนะแล้วก็ไปที่เพชรบุรีแล้วก็เอากลับมาให้ฉันเล่า
เพชรบุรีเหรอ เพชรบุรีที่ตำบลเขาใหญ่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
นะระเบิดเสียงเนี่ยดังลั่นเลยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าปล่องเมนเนี่ยมีสภาพเก่าสุดโทรมนั่นแหละ
ใช้งานมาจริงก็ประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้วจึงทำให้แบบทนความร้อนแล้วก็แรงอัดไม่ไหวแล้ว นี่นี่เห็นไหมล่ะเขาเรียกบานปลาย
หนุ่มหนุ่มหนุ่มบานปลายรูปนี้เป็นการฉายรอบที่สามหนุ่มเพิ่งมานี่นี่นี่นี่รูปนี้คือรอบสามหนุ่มหนุ่มหนุ่ม ก็ใช่ไงเขาเรียกว่าบานปลายไง
เนี่ย แสดงว่าไอ้สองสองครั้งที่เขาฉายหนุ่มไม่สนใจ หนุ่มไม่สนใจ สนใจดูอยู่แล้ว แต่รอให้คุณอ่านเสร็จก่อน แต่จริงๆอยากรู้ว่าเขาเรียกป้าโมดหรือว่า โมด ก็ไปเพชรบุรีหรือไม่เอาเบอร์หาเบอร์โทรศัพท์เลยว่าเขาจะเบอร์อะไร
ไม่สนใจหรือว่าแบบเสียงเสียงปริศนาหรือคนที่เรียกไปรู้จักคุณปราโมทได้ยังไง อยู่เฉยๆฉันโทร
หาพระเลยเบอร์อะไรนะ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสี่ หนุ่มถามนะ

ไปถามท่านพระครูเลยเหรอคะ?

เอางั้นเลยเหรอ พระครูวิธาน วัชรพงศ์

โทรมาจากรายการข่าวใส่ไข่นะฮะ

คือหนุ่มกัญชัยเขาสงสัยว่า
ตอนที่สับปะเลอเผาศพอยู่อะ

ไม่แน่ใจเพราะว่าหลวงพ่อออกมาตรงนี้แล้ว
เป็นหลวงพ่อหลวงพี่ฮะเป็นหลวงพี่แล้วหลวงพ่อแล้วกันนะ

ทำไมไม่มีใครเป็นอะไรเลย

ใช่สับปะเลอเขาอยู่หลายวัดอยู่เขาช่วยหลายวัดอยู่

คนตายคือเพื่อนหลวงพ่อ อ๋อ

เมื่อกี้เขามาคำนวณนะมันทั้งโครงทั้งพื้นรอบเนี่ยประมาณหกแสนได้มั้ง คือเขาเหมาเลยนะบริษัทเขาเหมาเลยนะ หก แสน หก แสน อ๋ออืม แล้วหนุ่ม หนุ่ม มดดำ มดดำไม่มด

ห้าหมื่นแล้วครับ อ๋ออ่าหมื่น อ๋อนี่เขา

ฮะ ครับ อ๋อ ก็ไลน์เบอร์หลวงพ่อมันจะขึ้นเดี๋ยวพ่อจะส่งบัญชีให้ นั่นไง นั่นไง ได้ค่ะ
คุณโอ๊ตเป็นคนที่ดีมากนะ ทำกุฏิให้หลวงพ่อกุฏิดงไทยคุณโอ๊ตครอบครัวพ่อเขาอะ ครับ

เดี๋ยวจะทำหน่อย ไลน์ไลน์ตามนี้เบอร์ ได้ครับ

หนูก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะกดโทรศัพท์ไปแบบกระทัน
มีใครอยากจะถามอยากจะรู้อะไรคะบอกมาค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่น่าจะถามว่าตอนนี้วัดเปิดไหมอยากไปทำอะไร
อยากรู้ว่าตอนนี้ท่านสุชาติ

แล้วฉันไปเจอพ่อมาตอนไหนล่ะ

เขาพุ่งหาพี่เลยนะแล้วก็ถามพี่เลยว่าพี่ยังไง
อีหนุ่มอีผีฉันยังไม่เจอพ่อมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
โอ้คุณแม่ทำไมคุณแม่ไม่เจอพ่อ
โทรคุยกันทั้งวัน ไม่คิดถึงเหรอคะ
พี่หนุ่มคงอยากให้โทรหาคุณพ่อหรือเปล่า โทรหาสุชาติไหมล่ะ
ถามคุณพ่อหน่อยว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างตอนนี้กักตัวอยู่

คือจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์แบบนี้ก็อยากจะฉลองส่งท้ายปี
ก็ต้องเซฟตัวเองด้วยแล้วก็ต้องเซฟคนอื่นด้วย

ร่วมกับไอคอนสยามและพันธมิตรทุกภาคส่วน
โดยมีการจัดแสดงพลุรักโลกนะฮะ
จำนวนทั้งหมดเนี่ยสองหมื่นห้าพันนัด
สว่างสวัยเหนือสายน้ำเจ้าพระยา
ระยะทางนี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรแล้วฮะ
เขาสื่อความหมายถึงความหวังครับ
ความศรัทธาความรุ่งเรืองความสุข
เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับคนไทยแล้วก็ทั่วโลก

ไปด้วยกันโดยพลุที่จัดแสดงเนี่ยเป็นพลุรักโลกนะ นะครับ ค่ะ

ข้าวเหนียวไทยเนี่ย มันพูดได้ด้วยเหรอ?
ข้าวเหนียวไทยเอามาทำพลุเหรอ
สคริปต์อยู่ข้างหน้าเธอมาถาม ผมก็ถามคุณไง
เขาทำจากข้าวเหนียวไทยแล้วก็นวัตกรรมในการสร้างสรรค์จากญี่ปุ่น
พร้อมกับมาตรการรักษาสุขอนามัยนะครับ

โดยจัดให้มีการถ่ายทอดสดให้ชม
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะ
ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็เฟซบุ๊คของไอคอนสยามค่ะ

เอาล่ะโอเคเดี๋ยวฉันพยายามติดต่อให้นะคะ

เห็นบางคนก็ไปเช่าโรงแรมอยู่ใกล้แถวนั้น

ก็ลดการแออัดในสถานที่ต่างที่แบบ
แต่ก็ต้องระวังนะจะไปดูพลุดูอะไรอะไรอย่างนี้

นั่งดูถ่ายทอดสดที่ไทยรัฐทีวี ใช่ไทยรัฐทีวีก็ดูได้
ในทีวีไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดไหม ถ่ายทอดสดเลย

ในระหว่างที่พี่มดโทรหาคุณพ่อ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาวันเกิดคุณเป้ยกับสามีคุณนะ

ไหนลองดูสิวันเกิดคุณเป้ย
มีคนถามนู่นถามนี่เข้ามากันเยอะนะฮะ
แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนางเจอดราม่าค่อนข้างจะเยอะ

ล่าสุดเนี่ยเป็นวันเกิดวันเกิดของเป้ยโดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ข้อความระบุว่า
เป็นเค้กที่ถูกใจที่สุดในชีวิตเป้ยเลยค่ะนะครับมากกว่าความสวย
คัญคือความตั้งใจที่พี่โอทำให้ โอบอกเป้ยว่ารู้ว่าชอบสกีเห็นว่าปีนี้ไม่ได้ไปสกีก็เลยทำเค้กสกีให้ โอไหนเธอ แองจี้โอไหน อ๋อเพื่อนเขา โอไหน เพื่อนเขาอะ
ความน่ารักพิเศษก็คือในเค้กเนี่ย
มีกันสี่คนคือเป้ยป๊อปโปรดปาลิน

สักวันหนึ่งเป้ยจะขึ้นไปเล่นสีดำเหมือนพวกที่

ขอบคุณนะคะเพื่อนรักแล้วก็รักที่สุด
คิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากขอบคุณเพื่อนทุกคนจริง

คุณหญิงบ้านเขาอยู่ใกล้กันไง อ๋อเขาอยู่ติดกันหมดอยู่แล้ว
ก็หวานใส่คุณเบลล่าเรียกว่าคู่นี้ไม่แผ่วจริงนะคะ
สำหรับคู่รักคุณเวียสุกลวัฒน์แล้วก็คุณเบลล่ารานี

ล่าสุดคุณเวียก็มีการโพสต์ภาพคู่กับเบลล่าจากทริปดำน้ำ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ขออยู่ใกล้ในทุกความรู้สึกปีนี้ผ่านไปไวเหมือนกัน
แต่ก็ได้ทำอะไรหลายอย่างนะเป็นอีกปีที่มีความทรงจำดีมากมาย
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนความเป็นลุงดื้อมาตลอดเลย
ปีหน้ามีอะไรให้ได้ทำอีกเยอะมากสู้ไปด้วยกันนะครับผม
งานนี้เราทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันแบบรัว
แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเหมือนกันค่ะมีชาวเน็ตเนี่ยบางคนเข้ามาคอมเมนต์โยงบอกว่า
ทั้งคู่เป็นคู่รักที่แบบว่าเลิกกันเงียบ
ตามข่าวที่เพจดังออกมาบอกจนเกิดการโต้เถียงกันในไอจีขึ้นมาชาว
ก็เถียงกันเองว่าใช่หรือไม่ใช่
คนที่เขาเดากันเป็นคู่ที่แบบสวีทหวานแล้วมีข่าวตลอดเลยคุณแม่
คนก็เลยไปคิดว่าเป็นคู่นี้หรือเปล่าเพราะคู่นี้ก็มีข่าว ด้วยกันตลอด ใช่ ไม่แต่
เขาบอกว่าเลิกกันเงียบแต่คู่ที่เขาบอกมาเป็นคู่ที่แบบว่า
มีภาพลงสวีทหวานในไอจีของของกันและกันตลอดมันไปไม่ได้
คู่นี้ไม่ค่อย เป็นเอาตรงคู่ที่เขาเดากันเป็นคู่ที่ใกล้แต่งงานทั้งนั้นแหละ
ไปดูนี้ดีกว่า บ้านคุณมิวนิษฐา เนี่ยนะฮะตั้งอลังการเลยนะครับ อืม
ให้เป็นบ้านหลังใหม่พร้อมทั้งมีทีมงานออกแบบเนี่ยให้เข้ากับต้นกล้ามปู
โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างให้กับพ่อแม่ด้วย
ไม่ยอมฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ก้อยจะคอยดูความเรียบร้อยของบ้านให้นะคะ
น่ารักมากเลยมาเจก็จะเนี่ยเฝ้าอยู่ดูแล ความเรียบร้อยนะคะ แต่หลบ
ว่าอาจจะเขินกล้องนิดนึง นี่เราช่างกล้องกิตติมศักดิ์มากเลยนะคะคือว่า
ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นทางเข้า เข้ามาแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะปลูกต้นไม้ต้นไม้

อืมนางก็ทำบ้านบ้านเมย์เสร็จยัง
ยังค่ะ ทำอยู่เหมือนกัน ลาดพร้าว นี่ก็ทำบ้านทำบ้านหมดเลยอะ เหรอ บ้านกันชัยเสร็จ ยัง
ไม่บ้านเมย์อยู่ที่ราชพร้าวเหรอ หนูหนูซื้อที่ลาดพร้าวไว้อีกที่หนึ่ง
อ๋อเหรอซอยเจ็ดสิบเอ็ดโอเค
ใกล้กันไหม ในนี้มีบ้านคุณแม่ใกล้เสร็จสุดอะ ฮะ มีบ้านคุณแม่
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงเหลือแปดนาทีเดี๋ยวกลับมา
อะไรนะ เซวาเซวาเราเห็นแล้วเตรียมรอดูได้เลยเป็นพี่มดดำแซ่บมาก
ผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ใช้อะมันเป๊ะไงหน้าเลยแบบ

นิดหนึ่งนิดนึงดูคุณกระแตอาสยา
พี่วุ้นยังอยู่ไหมปีหน้า
ก็เขาเป็นเจ้าของ ไม่แล้วลูกพี่วุ้นจะขึ้นมากับคุณแม่ไหม อุ้ยตายแล้ว ขึ้นประกบกันเลย อุ้ยตายหนุ่มประกบไม่ได้สิมันจะเห็นนรกไง ขึ้นด้วยกันเลยเหรออยากดูเลยอะ อันนี้เลย

Acting บ้างหนูดูในภาพแล้วคือคุณแม่
มีความแบบอ้าปากเยอะเกินไป อ้าวไม่อ้าปากหน้าก็กลมเป็นสุชาติสิมึง
ภาพนะดูสิบเอ็ดเนี่ยนะดูรังสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน่อยนะ โถหนุ่ม
แล้วที่มันอยู่ตามบิลบอร์ดทั่วไปหมดเนี่ยมันก็มันก็โอ๊ยกันทั้งนั้นก็ดัดเหมือนกันหมดนั่นแหละ นิดนึงนิดนึงแอบเด็กทั้งคู่อะจริงๆดู เนี่ยสองคนนี้วะเมย์คือฉันไม่
เข้าใจคือแป๊บเดียวอะไรก็ไม่รู้ รู้มาจากไหนฉัน

คุณกะแตคุณกะแตอาสยามคนนี้เป็นคนที่เต้นทีไรโอ้โห

อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาปั้นสะโพกให้ดูงอนงาม
จะเก็บไว้ดูคนเดียวทำไมนี่ดูซะก่อน
ล่าสุดออกมาโพสต์คลิปแซ่บเบาก่อนนอน
เขาบอกว่าดูคนอย่าดูแค่ภายนอกค่ะ

ของครอบครัวของคุณชาคริสกับคุณแอนพันธิ นะ อะมา
กับคุณแอนซึ่งช่วงนี้ทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าอยากคิดอยากจะมีลูกอีกคนนึงปั๊มลูกคนที่สองแล้ว
ล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นจับมือไปเที่ยวพักผ่อนที่จังหวัดเชียงราย
พร้อมแชะภาพรูปคู่สุดน่ารักนะฮะโดยภาพเซ็ตเนี้ยทำเอาชาวเน็ตถึงขนาดทักว่าโอ้โห
ดูเหมือนว่าแม่เนี่ยจะมีน้องให้น้องโพลหรือเปล่าเพราะว่าชุดหรือเปล่า
ให้น้องมาไวด้วยนะคิดคืออยากคิดมีน้องโพลปุ๊บอยากจะมีอีกคนนึง

สวัสดีค่ะ